แล้วโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตอะ

ทำไมไม่ออกบินทบาทยังอยู่หรือเปล่า

หรือว่าไปไหนแล้วไม่ต้องตกใจ
พระท่านบอกว่าอ๋อไม่ให้ออกบินทบาทไม่ใช่อะไรหรอก
อยากจะให้มีสมาธิกับการปฏิบัติธรรม
นะฮะเนี่ยครับไปดูนะครับที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยนะครับที่สวนพึ่งราชบุรี

นักข่าวก็เฝ้าใช่ไหมเฝ้าตาก็จ้องไปดิจ้องไปที่ไหน

ที่ปกติเขาจะพาพระกับลูกศิษย์เนี่ยออกไปรับบินทบาทใช่ไหม
เฮ้ยรถออก รถออกแต่ทำไมไม่มีไม่มีโยคีปอกับไม่มีโยคีโรเบิร์ตอะนะครับ
นักข่าวก็ไปถามพระปัตตพงศ์ปุญญวังโสนะครับพระที่ท่านดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัยเนี่ย
ก็ทราบว่าตั้งแต่เช้ามืดนะโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
เขาก็นั่งสมาธิวิปัสนากรรมฐานนะครับแล้วก็ออกมาทำวัด
แล้วก็กลับเข้าไปปฏิบัติธรรมอยู่ในโซนนู่นในโซนปฏิบัติธรรมนู่นนะฮะเนี่ยครับ
แต่ว่าพระท่านก็มาให้ข้อมูลบอกงดให้ทั้งคู่ออกไปรับบินทบาทเนื่องจากเกรงว่าเดี๋ยวจะเสียสมาธิ
เพราะว่าสื่อเยอะไงพวกคุณมากันเยอะติดตามอยู่เยอะ
ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้หลบหนียังอยู่ยังอยู่
ขณะที่โยคีโรเบิร์ตเนี่ยก็มีคุณแม่และครอบครัวนะครับ

โดยขอความร่วมมือพี่นักข่าวบอกว่า
พี่งดบันทึกภาพนะไม่ให้สัมภาษณ์นะ
ซึ่งโยคีโรเบิร์ตเนี่ยก็ออกมาบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เขากับปอเนี่ยจะไม่หนีนะไม่ต้องห่วง
จะปฏิบัติธรรมไปจนถึงนู่นแหละครบกำหนด ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเลย
ด้านพระปัตตะพงศ์นะครับท่านระบุว่าโยคีปอกับโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
ปฏิบัติธรรมตามที่พระอาจารย์อุเทนกำหนดไว้
โดยรับประทานอาหารมื้อเดียวโยคีเรียกฉันไหมไม่รู้เนอะ
เออ เออนะฮะถ้าถ้าใครรู้ให้ความรู้ผมด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องเดินจงกลมนั่งสมาธิแล้วก็ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์
ส่วนกิจกรรมของเมื่อวานนี้เนี่ยมีการปล่อยปลาดุกห้าสิบเจ็ดตัวปุ้ย
ตัวนะส่วนทั้งคู่ตอนนี้ปกติดีไม่เครียดนะครับ
เดี๋ยววันอังคารนี้วันอังคารที่จะถึงพรุ่งนี้แหละครับ
คุณผู้ชมฮะ ทั้งสองคนจะต้องไปรายงานตัวกับตำรวจที่สภ.สวนผึ้งตามนัดหมาย
ซึ่งทุกวันจริงก็จะมีตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยที่ธรรมสถานทุกวันอยู่แล้วด้วยนะครับ
อืม หรือว่าที่ไม่ได้ออกไปบินทบาทด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมีต่อชะดอตามหรือเปล่า